มีความเห็นจากทางด้านของผู้บัญชาการทหารบกคนใหม่นะคะ

จะการันตีได้หรือไม่ว่าจะไม่มีการปฏิวัติจากทหารเนี่ยนะคะ
ขณะเดียวกันวันครบรอบ สี่สิบสี่ ปี หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า
นายอานนท์นำพาประกาศบอกว่าเดี๋ยวจะมีการยกระดับ
นัดชุมนุมกันแบบยืดเยื้อด้วยค่ะ
ครบรอบ สี่สิบสี่ ปีเหตุการณ์ หก ตุลา สองพันห้าร้อยสิบเก้า มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ได้จัดกิจกรรมและแล้วก็เวทีวิชาการ
เพื่อร่วมกันรำลึกและเรียนรู้ประวัติศาสตร์
พร้อมทั้งไว้อาลัยวีรชนผู้สูญเสีย
ซึ่งบรรยากาศตั้งแต่ช่วงเช้าก็มีพิธีทำบุญตักบาท
วางพวงมาลาดอกไม้ แล้วก็ยืนไว้อาลัยให้แก่ผู้เสียชีวิตด้วยนะคะ
นอกจากนี้สภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ยังได้มอบรางวัลค่ะ รางวัลจารุพงษ์ทองศิลป์ซึ่งเป็นนักศึกษาที่หายไปในเหตุการณ์ หก ตุลา
ให้แก่นายอานนท์นำพาและนายพานุพงศ์จัดนอก
แกนนำกลุ่มแนวร่วมธรรมศาสตร์และการชุมนุมด้วย
นายอานนท์นำพายืนยันนะคะว่าเป็นตัวแทนของคนรุ่นใหม่
ต่อสู้เพื่อให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในสังคม
ซึ่งการชุมนุมวันที่ สิบสี่ ตุลาคมนี้ถือเป็นการรวมกลุ่มจากส่วนภูมิภาคและส่วนกลาง
หลังจากข้อเรียกร้องของตัวเองไม่ได้รับการตอบรับ
จึงจำเป็นต้องขยับเพดานต่อสู้แบบต่อเนื่อง
ไม่ใช่แค่แสดงพลังแล้วกลับบ้าน
แต่ว่าจะยืดเยื้อขนาดไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับสถานการณ์ค่ะ

จะมีการเคลื่อนขบวนด้วยไหมคะ
อยู่ที่มวลชนอยู่ที่มวลชนอยู่ที่ความพร้อมของมวลชนครับ

ความตั้งใจคือเราจะอยากแสดงพลังเพื่อกดดัน
ให้รัฐบาลประยุทธ์เนี่ยออกไปนะครับแล้วก็ร่างรัฐธรรมนูญใหม่
ข้อเรียกร้องหนึ่งในนั้นที่มีการหยิบยกขึ้นมา
คือการเรียกร้องให้ทางสภาเนี่ยเปิดวิสามัญในการรับร่างรัฐธรรมนูญ
ซึ่งเราคิดว่าจริงลำพังสอสอเนี่ย
มีแนวโน้มที่จะรับร่างรัฐธรรมนูญสูงมากถ้าไม่มีสวนะครับ

ขณะที่พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะ
บอกว่าชินแล้วค่ะกับการถูกขับไล่
เมื่อสถานการณ์เป็นแบบนี้ก็ต้องยิ่งทำงานหนักขึ้น
เชื่อว่าเดี๋ยวหลายอย่างจะปรากฏให้เห็นเองค่ะ ไม่ละมั้งครับ คือชินแล้วล่ะ ชินตรงที่ว่าผมก็ต้องทำงานให้หนักมากขึ้น สร้างเข้าใจให้มากยิ่งขึ้นนะขณะเดียวกันก็
คนที่บิดเบือนอยู่ อันนี้ถ้าน้องๆนักข่าวทุกคนมาอยู่ตรงผมอยู่ก็ท่านจะรู้ว่ามันเป็นยังไง นะเพราะฉะนั้นก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับผมบ้าง เชื่อนะครับ เดี๋ยวมันก็มีอะไรออกมาอีกนะผมคิดว่าช่วงนี้เป็นช่วงเวลาที่หลายๆอย่างจะปรากฏออกมา
ว่าประเทศไทยมันติดกับอยู่ที่ใครบ้าง
ด้านพลเอกณรงค์พันธ์จิตแก้วแท้ผู้บัญชาการทหารบกนะคะ

ยืนยันว่าเรื่องการเมืองเนี่ยต้องแก้ด้วยการเมือง
สถานการณ์ในประเทศไทยขณะนี้โอกาสปฏิวัติไม่มีอยู่แล้ว
ขอเพียงอย่าให้ฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดสร้างเงื่อนไข
ทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรงขึ้นค่ะ
ส่วนความเคลื่อนไหวของอดีตผู้บัญชาการทหารบก

ล่าสุดก็มีรายงานว่าในวันพรุ่งนี้จะเข้าอุปสมบทอย่างเงียบ
ที่วัดหงรัตนารามเพื่อถวายเป็นพระราชกุศล
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระบรมราชินี
เนื่องในวันครบรอบวันสวรรคตในหลวงรัชกาลที่เก้าค่ะ